ผมจะเรียกคุณแอนว่ากองไฟได้ไหมฮะ
คุณอยู่ใกล้ใครก็มักจะมอดไหม้เผาไหม้เขาซะจนหมดเลย
แล้วทำให้คุณแบบหล่อขึ้นมาทันที ค่ะ
ชีวิตคุณบอกว่าชีวิตคุณเหมือนพระแม่กาลีมาก
จริงๆ พวกเราเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมันมี การเรียนรู้มหากาพย์วรรณกรรมเน ครับ อืม
จริงๆ ต้องมีสามปาง มีปางเดียวเป็นไปไม่ได้ อ่า อืมอืมอ่า
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่าต้องเป็นพระแม่อุมา
คือต้องใจดีใช่ไหมคะ นุ่มนวล อ่อนหวาน คุณเป็นคนใจดีใช่ไหม ครับ

กำกำดูแล้วเอ๊ะจะมาไม้ไหน

ถ้าคุณใจดีเนี่ยบางคนเดินเข้ามาเนี่ย

แต่ปางสุดท้ายเนี่ยคือปางปราบมาร

สถานการณ์ของแต่ละเรื่อง

แต่พอเวลานั่งอยู่ด้วยเนี่ยน่ารักมาก

คือสัญชาตญาณในการที่จะบอกเราได้โดยอัตโนมัติว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอน คือความเอื้อเฟื้อ อืม
คือความใจดีน่ารักใส่กัน

ก่อนจะคุยเรื่องนั้นลึกๆ ผมถาม ตรงๆนะครับว่า วันนี้ที่ทำศัลยกรรมทั้งหมด ห้าสิบ ล้านคุณแนน ถือว่าคุ้มค่าไหม ค่ะ ค่ะ เออ
ก็ทำได้เท่าที่เราคิดว่าจะดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วก็พอใจ นะคะ ค่ะอ่า
คือเราไม่ใช่คนสวยอะไร แต่ว่าดูดีกว่าเดิมเฉยๆ
แต่คุณสวยมากนะ ผมบอกท่านผู้ชมมาเลยนะ ถ้าใครไม่เคยเจอคุณแอนเนี่ย
อย่า พูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราเตรียมอวยกัน ว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์เราหรอก นะคะ ตัวจริงนี่สวยมากนะ อ่า ค่ะอ่า
ก็ อย่าให้สังคมเข้าใจผิดแต่ก็ ขอบคุณค่ะถ้าบอกว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับอืม
แล้วก็คือให้เกียรติกัน ก็เท่านั้นเอง นะคะ ค่ะ อืม
วันนี้ยังเชื่อคำว่าเป็นตุ๊ดไม่เจริญอยู่ไหมฮะ?
มันดีขึ้นเยอะนะ สังคมดีขึ้นเยอะมากเลยอะแล้วก็ปลาบปลื้ม อืม ครับครับ อื
เจริญเติบโตทางความเข้าใจ แต่ก่อนเนี้ยคือคนที่พูดเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไร ครับ อืม อา
แต่คือเขาอยากให้เราได้ดี เพราะเขาก็ยังไม่เข้าใจ
คุณแอนเป็นต้นฉบับของการเปิดเผยเรื่องราวตอนโดนข่มขืนตอนป หกนะฮะ
ปัจจุบันทำไมยังมีข่าวอย่างนี้อยู่คุณแนน
โดยเฉพาะคนที่เป็นครูเรา ถูกไหมฮะ อืมค่ะ
พอเวลาเราอะถูกหักหลังบ่อยๆ มันก็ต้องเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลักดันนะ
นี่คือการเรียนรู้มาขึ้นเรื่อยๆว่า แต่ก่อนเนี่ยไม่กล้าสู้กลับ ใช่ไหม ครับ อืม อา
มันกดดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนก็เลยกลายเป็นอย่างที่เล่าให้กับหลายสื่อฟังอะ
แล้วก็ไปจับไมโครโฟน พูดบนเวทีไปโต้วาทีนู่นนั่นนี่ ใช่
เพราะไมโครโฟนคือเพื่อนของเรา ทำให้เราอะอยู่กับการที่สามารถปลดปล่อย อ่า
เขียนเองอะไรเองหมดตั้งแต่ตอนอายุ สิบสาม ถูกข่มขืนตอนอายุ สิบสอง ครับ ครับ
จับไมค์ตอนอายุสิบสามเพราะฉันจะไม่ยอมแล้ว
ฉันมีความรู้สึกว่าฉันต้องสู้ แต่การจะไปสู้เนี่ย ครับ
คือการไปเตะ ต่อยนู่นนั่นนี่มันไม่ใช่ อืมอื
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแข่งขันก็ด้วยสติปัญญา ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
แล้วก็คือความคิด ฉะนั้นเราก็เลยกลายเป็นกัปตันโต้วาทีของโรงเรียน
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะไปเอาเรื่องแจ้งความหรือว่าเอาเรื่องคุณครูคนนั้นมา
เอาเรื่อง ทำไมวันนั้นไม่กล้าล่ะ
ก็ขี้ขลาดไงถึงได้บอก เราเป็นเด็กป หก
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่กล้าบอกทางบ้านด้วยว่าเราเป็นตุ๊ด ครับ

กลับไปปุ๊บอ้าวพ่อลูกเป็นตุ๊ดไม่ใช่เหรอ
มันอายอะ มันเหมือนกับพอเวลาเราพูดไปปุ๊บ อ่า

มันจะช่วยจริงเหรอแล้วใครจะมาปกป้องเราอะ

จำได้ที่ถูกล็อกห้องเอาไว้
แล้วพอเวลาตื่นมาปุ๊บเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยเลือดเต็มโถส้วมเลย
แต่เราก็วันรุ่งขึ้นคือต้องไปเล่นโขน
มันคือการถูกเจ็บซ้ำๆ
มันคือการถูกหักหลังแบบเดิม อืม
มันคือการถูกทรยศ แม้กระทั่งครู อืม อื
บูลลี่ ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
เราเลยกลายเป็นคนที่ต้องคิดไวทำไว
แล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนเห็น

แต่เราอะต้องผลักดันชีวิต

คนก็จะเหยียบเลย

แต่พูดยังไงเพื่อให้มันเห็นความแตกต่าง

เวลาคุณแอนไปออกรายการสดเนี่ย
รู้ไหมครับว่าผลลัพธ์ในการพูดเรื่องเซ็กอย่างโจ่งครึ่ม

เรื่องการเอาความลับของแต่ละคนมาเปิดเผยค่ะ

อันนั้นนะต้องบอกว่าเราเหยียบเกียร์ผิดเยอะไป

มันพูดได้แต่อย่าไปพาดพิงใคร

มันพูดได้แต่ต้องอยู่ใน limit อ่า
เพราะคำว่าเพศศึกษามันอาจจะพอว่า ขอเล่า ใช่ ใช่ใช่

แต่อันนี้คือเราไม่เหยียบเบรก

แล้วก็คือพร้อมกันกับหมดทุกสิ่งทุกอย่าง

ไปรายการนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่า
มันไม่มีตรงตามสคริปต์เลย

ที่ให้มัน เป็นปัจจุบันหรือเปล่าคุณนัน ไม่มี

พูดถึงลีลาพูดถึงเซ้งยังจง

โปรดิวเซอร์เขาก็ทำหน้าที่ดีแล้วล่ะ

เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในการถ่ายคลิปอะไร

แอนพูดไปหมดแล้วว่ามีพลาดอะไรบ้าง

ใช่ ใช่ และอาอาจจะอย่างนี้ด้วยนะ
คือแอนบอกได้เลยว่า ครับ

แล้วก็จริง ๆ ควรต้องทำก็คือว่า ใช่
หยุดทุกคน หยุด มดดำปึ๊ดปึ๊ดหมดทุกคน กรุณา นะ ใช่ ครับ อืม
ขอว่าคุณพูดชื่อมาละ

ขอหยุดว่าไม่พาดพิงเพศใคร
คนใดชื่อใครอะไรทั้งสิ้น

แล้วขอแค่คุยเรื่องของดิฉันกับผู้ชาย

จะเล่าเฉพาะเท่าที่เป็นไปได้พอจบ

เขาผิดหวังในสิ่งที่คุณแอนสื่อสารไป

เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่

เรียนรู้ในการบังคับเกียร์ดีกว่านี้
อย่าบอกว่าตัวเรางานเยอะแยะไปหมด

เกิดสงครามกันมากมายกับคุณณวัฒน์นะฮะคุณ

เขาอาจจะส่งผิดเวลา
ไม่ทันรู้ว่าเราขอโทษไปแล้ว
และอยากจะทำตัวเป็นเปาปุ้นจิ้น
แต่ไม่ทันรู้ว่าเราอะจบไปแล้ว
แล้วก็คือข่าวมาออกเพื่อตรงนี้
เราคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าเขาก็น่าจะต้องบอกเรา

นะ แอนก็จะยกหู

คือขอโทษไปแล้ว

ทุกคน มีอะไรก็แล้วแต่ อ่า

เราดูเจตนาของคนคนนั้นสิคะ
ว่าเขาพลาด

แล้วคือเรา ต้องมองให้เห็นว่า

เขามี remorse หรือจิตสำนึกจริง

ฉะนั้นเนี่ยคือเห็นปุ๊บจบ

หลายคนก็สงสัยถามด้วยความเคารพมันไม่เกินไปหน่อยเหรอฮะ

เราเป็นคนทำงานมาด้วยกันคือเป็นลูกค้ามาด้วยกัน
จริงๆแล้วก็คือว่าให้เกียรติกันดีกว่า
เจอกันยังคุยกันได้อยู่ไหมฮะณปัจจุบัน

ยกเว้นว่าถ้าเขายังมีอะไรอีก

ชื่อไหมว่าดิฉันนะพอเวลาเคลียร์เสร็จเรียบร้อย
ครับ วันรุ่งขึ้นเขาก็ไปช่องช่องหนึ่ง
แล้วก็เอา คลิปที่ดิฉันน่ะ
พูดอธิบาย ด้วยความละเมียดละม่อมนะ อ่าอ่า ครับ

เชื่อ แล้วก็มันคือความคำมั่นสัญญาที่รักที่มั่นคง ครับ
เราต้องหาคนที่รักเราจริงๆ

เวลามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ อืม

นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการที่
ก็เป็นเรื่องของการดูใจ

ภายในปีนี้เราจะเห็นคุณแอนแต่งงานถูกไหมฮะ

ก็แอนก็ไม่ได้ยึดถือพิธีอะไรนะ

คือถ้ามาเนี่ยคือจะเห็นหมดเลยว่า
เรา ใช้ชีวิตเนี่ย ไม่ได้แบบมีอะไรต้องแบบวุ่นวายมากมาย

มันก็เลยดูว่าโอ้โหดีว่ามากเลย
เออแต่เอาเข้าจริงใจเขาใจเรา อืม

แล้วก็คืออันนี้เดี๋ยวก็จะบอกว่าอวดโอ้อีกไม่เอา
แต่ก็คือพูด fact ให้ฟังในฐานะที่เป็นนักธุรกิจกัน

มันต้องมีคนรอบกาย support

ก็เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งไง
แต่ไม่ได้เห็นว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย

Luxury โอ้อวดนู่นนั่นนี่

คุณแอนอยากจะบอกอะไร กับคนที่หมั่นไส้คุณแอนคือ

รายการทีวีจะได้เรตติ้งก็ต้องดูความ luxury

ไหนคุณแอนโชว์ห้องเพชรหน่อยอะ

อุ้ยคุณแชนเชฟกินอาหารกินยังไงอะ

คุณก็ทำมาหากินด้วยการมีเรตติ้งแบบนี้

มันก็เลยกลายเป็นความที่ต้องดึงออกมา

โอเวอร์ไปละ ใช่ไหมคะก็เลยกราบ อืม อืมอืมอืม
ขอบพระคุณที่เขาว่าช่วยคอมเมนต์ด้วย นะคะแต่ก็ไม่ ครับ

ควร หลังจากนี้ก็จะกลับคืนสู่สามัญแล้วถูกไหม

เราถึงแสดงออกไปอย่างที่สื่อชอบ

กับทุกช่องสถานีทุกคนเป็นลูกค้าดิฉันหมด

เราคุยเรื่องแรงบันดาลใจกันนะคะ

มันก็ตัวเราที่มันเป็นของของเราทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
แสดงอะไรที่บางครั้งอาจจะเยอะเกินไปเนี่ยมีบ้าง

จริงแล้วก็คือว่าเป็นอาวุธของพระนารายณ์ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วคือเป็นอาวุธหรือว่าเป็นสติปัญญา ใช่ไหมคะ อืม
เพราะคำว่าพงเนี่ยก็คือว่าเผ่าพงพันธุ์อย่างเงี้ย
ก็คือว่าความรู้ความคิดสติปัญญาที่เป็นอาวุธของเรา
ขอให้ส่งต่อปัญญาอย่างที่คุณแอนทำเสมอมาตลอดไป

ขอบคุณนะครับ